ถ้าดูจากนโยบายของพรรคเสรีรวมไทย
มี ยกเลิกหนี้กยศอันนี้น่าจะพันกับตัวเลขหนี้ได้นะฮะ
เรียนฟรีจบปริญญาตรีมันอันนี้ก็ต้องใช้เงินในการ
ประชาชนใบเดียวรักษาที่ฟรีทั่วไทยเลยนะ

บำนานประชาชน หกสิบห้า ปีขึ้นไป สามพัน บาทต่อเดือน
พวกนี้ต้องใช้เงินทั้งนั้นใช้เงินใช้เงินฮะ
ทำได้ใช่ไหมฮะ ทำได้ฮะครับ
เพราะหลายพักบอกทำได้ทั้งนั้นเลยเวลาหาเสียงเลือกตั้ง
ต้องถามเขาว่าทำยังไง อืมเออทำยังไง
ทำอย่างผมไม่ได้ไปกู้มาอีกนะ
ไอ้สิบล้านล้านนี่มันมากพอจนกระทั่งประเทศจะล่มจมแล้ว
ใช่ใช่ผมก็ใช้งบประมาณเนี่ยแต่ใช้ยังไง
ผมอธิบายให้คุณภาคภูมิและพี่น้องประชาชน ได้รับฟังซะก่อนครับ อืม
ก่อนอื่นเราต้องมีนโยบายซะก่อน
นโยบายของเราในการที่จะบริหารราชการเนี่ยนะต้องขยัน
เราต้องแถลงนโยบายบริการบริหารของเราตัวนี้
ให้คณะมนตรีให้ข้าราชการให้พี่น้องประชาชนทราบ
ทุกคนจะได้มาร่วมมือกันขยันประหยัดซื่อสัตย์เสียสละพึ่งตัวเองร่วมมือกัน
ถูกไหมแค่ดูแค่นี้มันก็ดีแล้วถูกไหม
ทีนี้จะเป็นรูปธรรมก็คือว่าพี่จะยกตัวอย่างว่า
สามครอบครัว ได้เงินเดือนคนละสองแสนสามแสนก็แล้วแต่
ครอบครัวที่หนึ่งมีเท่าไหร่ใช้หมดเลย แล้วอนาคตจะเป็นยังไงเห็นใช่ไหม
อ่าก็หมดฮะ หมดครอบครัวที่สองกูไม่พอละสองแสนสามแสน
กูกู้หนี้ยืมสินมากินเที่ยวเล่นอะไรต่างๆตามอำเภอใจเลยอีกหน่อย
บ้านก็ไม่มีอยู่ถูกไหมฮะที่ดินก็ต้อง หมดไปถูกไหม
แต่ครอบครัวที่สามเนี่ย จะซื้ออะไรเนี่ยนะคิดแล้วคิดอีก
คิดด้วยความรอบคอบไอ้นี่ควรซื้อไอ้นี่ไม่ควรซื้อนะ
เก็บไว้ก่อนใช้ของเก่าก่อนอะไรต่างเนี่ยนะ
ครอบครัวนี้มันก็อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญใช่ไหม
ครับ เพราะฉะนั้นสามครอบครัวนี้ถ้าเปรียบรัฐบาล อืม
คุณภาคภูมิว่าเป็นประเภทไหน รัฐบาลไหน
รัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยแหละ ก็ก็กู้ก็เราก็เห็นกู้ทุก
ก็ต้องมันต้องหาเงินมาใช้ มากู้ อ้าวก็เหมือนประเภทสองนี่ใช่ไหม
ใช่ไหมคือกูกูกินสุรุ่ยสุร่ายอยากจะได้นู่นได้นี่
กูซื้ออยากจะได้เรือดำน้ำอยากจะได้รบทั้งเงินกูไม่มี
กูก็จะกู้มาอะไรอย่างเงี้ แต่บางทีเขาบอกเขาจำเป็น
ก็ต้องเอาเอางบประมาณ ก็ไอ้รัฐบาลพวกนั้นมันใช้ไม่ได้ไง
แล้วถ้าเป็นเสรีรวมไทย นี่กำลังจะมาคิดนี่ก็ให้หลักคิดแล้วไง
ถูกไหมฮะเอาหลักคิดแล้วเอาล่ะ ทีนี้พี่จะมาพูดข้อเท็จจริง ครับ
อืมตอนพี่เป็นผบตำรวจนะครับพี่ก็ไม่ได้คิดถึงงบประมาณ
รัฐบาลเลยคิดแต่ ทำไงถึงจะให้ตำรวจมีงบประมาณมาก
ใช่ไหมฮะอยากได้นู่นได้นี่ก็เขียนเป็นเรื่องเป็นราว
เสนอของงบประมาณไป กระทรวงทบวงกรมอื่นมันก็คิดเดียวเหมือน ครับ
เหมือนพี่นั่นแหละเหมือนกันอยากได้นู่นได้นี่
เพราะฉะนั้นงบประมาณมันถึงขึ้นไปโอ้โหตัวเลขเข้าไปมากกว่าความเป็นจริง
แล้วเสรีรวมไทยจะทำยังไงเนี่ยบำนานเบี้ยอะไรต่าง
เรียนฟรียกเลิกหนี้กยศรักษาฟรี อ่าพอบอกงบ
ประมาณมันสูงใช่ไหม อ่าอย่าง ตัวเลข ปีปีก่อนเนี่ยนะ
งบประมาณของชาติเนี่ยสามจุดล้านล้านบาท ใช่ไหมแต่ภาษีที่เก็บได้ไม่ถึง
สมมุติเก็บได้ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท หรือหกแสนล้าน ต้องไหนต้องกู้เพื่อมาใช้ใช่ไหมฮะ นะ ครับ
ทีนี้ถ้าพรรคเสรีรวมไทยเป็นรัฐบาลก็ต้องประชุมข้าราชการทุกส่วนหมดเลยนะ
ให้เข้าใจว่าเราต้องขยันประหยัดซื่อสัตว์เสียสละพึ่งตัวเองร่วมมือกันนะ
เคยใช้ได้นี่ นะในในปีเนี้ยก่อนเนี้ยคุณก็มีอาวุธอยู่อย่างเงี้ย
คุณก็อยู่ได้นะแล้วทำไมคุณจะต้องไปซื้อเพิ่มขึ้น
มาอีกนะครับไม่ว่ารถถังเครื่องบินเรือดำน้ำ

คุณมีกองทัพภาคหนึ่งสองสามสี่แล้ว
คุณมีทำไมกองทัพที่น้อยหนึ่งสอง

คุณมีทำไมกองบัญชาการทหารสูงสุดอีก

จริงไอ้ผบทบมันใหญ่กว่า

โตโตขึ้นไปมันก็ติดนู่นติดนี่กว่าจะขึ้น

ของผมเนี่ยรุ่นผมมีพลตำรวจเอกอยู่สองคน
แต่ทหารมีพลเอกตั้งเยอะแยะนะ สามสิบสี่สิบคน
คือถ้าฟังจากท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนั่นหมายความว่า
ไอ้งบประมาณทางด้านเศรษฐกิจปากท้องที่จะดูแลประชาชนเนี่ย

ไม่ใช่กองทัพทั้งหมด ปฏิรูประบบราชการทั้ง ทั้งหมดเลย
ราชการทั้งหมดด้วยอะไรไม่จำเป็นไม่ต้อง
ใช่ ครับฮะ อะไรไม่จำเป็นยุบไปแล้วเอางบตรงนั้นเนี่ยมาใช้ตรงนี้
ใช่ก็มันจะงบตรงนี้มันก็คืองบเดิมหมายความว่า
เดิมบอกว่าเก็บภาษีได้ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
พอไม่ยอมให้ตรงนี้แล้วนะเงินก็จะไม่ถึงแล้ว
เงินภาษีสองไม่ต้องกู้จาก สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาทมันก็จะเหลือเงินใช่ไหม
อ่าจำนวนหนึ่งแล้วใช่ไหม ครับ
ไอ้รถไฟฟ้าสีส้มมันเก้า เก้าพันกว่าล้าน
มันบวกเข้าไปเป็นหกหมื่นกว่าล้านนะครับเนี่ย

เพราะฉะนั้นมันกำหนดไว้สูงเกินกว่าความเป็นจริง
เราตัดได้เลย สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัดได้เลย
อันนี้คือวิธีการที่จะนำไปสู่การทำให้เป็นจริงของของทางเสรีรวมไทย

แล้วถามว่าตัดไปสี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคุณทำได้ไหม
คุณก็ทำได้เพราะปกติเนี่ยมันไม่ถึงแต่คุณกินกัน
ถูกไหม แล้วพอตัดไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้มาถึงการจัดการเลยใช่ไหมใครจัดการอีกเราก็อ่า ปราบทุจริตซะ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริง
กันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สาม